เหตุพนักงานป่าไม้ที่หึงโหดกราดยิงเมียเสียชีวิตกลางตลาดสดแสนตุ้งจังหวัดตราดที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดพนักงานป่าไม้คนนี้ถูกไล่ออกแล้ว ทางพ่อเนี่ยเผยทั้งน้ำตาเสียใจมาก แล้วก็น่าจะสงสารครอบครัวผมบ้างนะคะ
เรียกร้องให้ตำรวจช่วยคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาวที่ถูกยิงด้วย ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
เหตุอุกอาจเกิดขึ้นในตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหลังสิ้นเสียงปืนนายศักดาอินปินปัก
พนักงานหน่วยป้องกันรักษาป่าก็วิ่งหลบหนีไปทันที ทิ้งร่างนางสาวแสงเดือนศรีจตุพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นอนแน่นิ่งอยู่ภายในเต็นท์ขายหมาล่าข้างถนนส่วนพี่น้องอีกสามคนโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บ
ขณะเกิดเหตุเป็นเวลาพบค่ำนายศักดาเดินเข้าไปพูดคุยกับนางสาวแสงเดือน
อดีตแฟนสาวที่เลิกรากันไปนานแล้ว พยายามพูดจาง้อขอคืนดีแต่เกิดการโต้เถียงและยื้อยุดฉุดกระชากกัน
พี่น้องเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่นายศักดากลับชักปืนจ่อยิงใส่นางสาวแสงเดือนล้มลงกับพื้น
และยังหันกระบอกปืนไปยิงน้องสาวคือนางสาวแสงจันทร์จนบาดเจ็บสาหัสไปอีกคน
ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่ไปจับจ่ายซื้อของในตลาด
พ่อผู้ตายนายสมควรศรีจตุพรหลั่งน้ำตาตัดพ้อว่าครอบครัวไม่ควรมาเจอกับเรื่องโหดร้ายแบบนี้
ก่อนหน้านี้พ่อไม่เคยรู้ว่าลูกสาวมีความสัมพันธ์กับนายศักดาแบบไหนและไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน
ถึงตอนนี้อยากถามกลับไปถึงนายศักดาว่าทำไมต้องฆ่าลูกสาวพ่อ
ความสูญเสียครั้งนี้ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วชีวิตผม มาโดน ทำร้ายครอบครัวขนาดเนี้ย แล้วอ้างอิงว่า เป็นแฟนอ้างอิงว่าเป็นลูกเขยเหรอ
ทำไมผมไม่เคยเห็นผมไม่รู้จักทำไมเป็นลูกผู้ชายจริง
ทำไมไม่กล้าสู้หน้าผมเป็นพ่อล่ะแล้วทำไมผมไม่เคยเจอหน้ามาก่อนเลยและไม่รู้จักมาก่อนเนี่ย
วันนี้ ป้าก็ดีใจ
ในความรู้สึกของผมผม คงมันถึงที่สุดแล้วบางครั้งบางทีอะ
พ่อก็จะหาความเป็นธรรมให้ลูกอย่างถึงที่สุดครับ
สิ่งที่พ่ออยากร้องขอความเป็นธรรม
คืออยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะมีความกังวลว่านายศักดาซึ่งเป็นข้าราชการมาก่อน

แต่ล่าสุดหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าตรสามได้ส่งเรื่องไล่นายศักดาออกแล้ว
พันธุ์ตำรวจโทวิเชียนปั้นสุกรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเขาสมิง
เปิดเผยปมเหตุสำคัญน่าจะเกิดจากเหตุหึงหวงกัน
โดยนายศักดาเป็นคนขี้หึงหลังเลิกรากับแฟนสาวไปแล้วยังตามราวีไม่เลิก
กระทั่งมาก่อเหตุรุนแรงขึ้น
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้สนที่กำลังเร่งจับตัวคนร้ายแล้ว
เมืองตนได้แจ้งสี่ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนและยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ในส่วนของอาวุธปืนพ่อของคนร้ายได้ติดต่อนำเอกสารครอบครองไปยืนยันว่า
ปืนที่นายศักดาใช้ก่อเหตุเป็นปืนของพ่อ
และรับปากว่าจะเกลี้ยกล่อมลูกชายให้มอบตัว
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าลูกหนีไปไหน
เชื่อว่าน่าจะยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่
ข่าวเทราะทีวี รายงาน